My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่

ผมต๊อกสุปกรณ์ยังโหลดเลย
แล้วคุณล่ะ โหลดหรือยัง

จนต้องพูดคำว่า รู้ง

รายการต่อ

รับชมได้ทุกวัย

สวัสดี

อบเตอร์มหาสนุกกลับมาสร้างความสนุกสนานครื้นเครงพร้อมกับแขกรับเชิง
อบเตอร์มหาสนุกกลับมาสร้างความสนุกสนานครื้นเครงพร้อมกับแขกรับเชิง

อบเตอร์มหาสนุกกลับมาสร้างความสนานครื้นเครงพร้อมกับแขกรับเชิง

อบต.
มหาสนุกกลับมาสร้างความสนุกสนานคลื้นเครงพร้อมกับแขกรับเชิญ
ผู้ที่มีความสามารถแต่งเพลงรับได้
ที่ทุกเวลา เจ้าของเสียงนี้เขาคือใครแล้ว
เขาคนนี้จะมาสร้างเสียงฮาได้ขนาดไหน
อดใจสักครู่เดียวเพราะตอนนี้พระเอกนางเอกสุดเฟี้ยว
ของเรามารออยู่แล้วล่ะครับ
อยู่ไกล คิดถึงฉันจึงมาไกล
เธอจากไกลหัวใจอาวรณ์
ละลำตาละลำตาละลำเอาตา
ละลำตาละลำตาละลำ สวัสดีครับ
ดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยจูง
มือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟน
ควงแขนแม่ยาย มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคื้นเครง
ทางช่องไทยรัฐทีว
กับรายการอบตมหาสนุก
วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันที่นี่ครับ
นี่นะครับผมที่นี่มีแต่ความสุขมากนะครับมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
และเราอยู่กับท่านนายกอบตเกาะหวายนะครับท่านนายกมลิวันยงกระสันครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับโอ้ยยังดูวัยรุ่นเหมือนคนอายุสามสิบ

ว้าว แหมสดใสใจดีน่ารักมากเลยนะครับท่านนายกอบตเกาะหวาย
แต่ความน่ารักไม่ได้มีแค่ท่านนายกนะครับต้องเรียกว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยน่ารักกันทั้งตำบลเลยล่ะ
เมื่อกี้ร้องไปด้วยรำไปด้วยลมแดดจะจับไหมครับคุณแม่
เกือบแล้วค่ะ ถ้าช้ากว่านี้อีกหน่อยสงสัยจะลง
อันนี้การแสดงอย่างนี้เขาเล่นผมเห็นไม่เห็นมีเครื่องดนตรีอะไรเลยมีแต่ถังน้ำมันเก่าๆ
คืออะไรฮะอันนี้เอกลักษณ์เหรอฮะ
อันนี้เป็นการแสดงพื้นบ้านสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
ตอนนั้นเกิดสงครามโลกเขาก็ส่งทหาร มาประจำอยู่หมู่บ้านละหนึ่งกองร้อย
แล้วพอกลางคืนก็มันเงียบเหงาใช่ไหมคะแล้วทหารเขาก็เล่นรำวงกัน
ชาวบ้านก็พาลูกหลานออกมาเล่นรำวงกับเขา เขาก็ไม่มีกองไม่มีอุปกรณ์อะไรมีแต่กองอันนี้
ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เอา
เอาละโอเค โอเค วัน นี้ขอบพระคุณมากนะครับ ที่มาแบบว่ารำเปิดอบตให้เรานะฮะ ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
คุณแม่ครับผม คุณแม่มีลูกสาวไหมครับ มีนะครับผม พอดีเลยครับ มีค่ะ
ผม เพิ่งเลิกกับ เฮ้ย อะไร เฮ้ยทำงั้นได้ ไง สวัสดีครับก็ชับมันปรบมือพร้อมกันนะประทับใจ
สวัสดีครับกระชับมิตรนครนายกแผ่นดินไทย
นี่แหละครับแขกรับเชิญมาดกวน
ที่แรปได้ทุกที่ทุกเวลา

และรับรองได้ว่าวันนี้เนี่ยมีให้ฟังอีกเพียบล่ะ
ถามจริงนะครับ คุณ คุณห้อยปลามาทำไมครับ ครับผม อ้าวนี่เป็นเมนูของที่นี่เขา คุณไม่รู้จักเหรอที่ นี่เขาดัง จก ปะดูจกปะแดกจนให้ยายแตกออกเป็นเสียงเสียงดูเวลาปลาเข้าไปตอนเที่ยงมื้อนี้เราเลี้ยงด้วยปลาดูบอง ฮะ อ๋อ อ๋ อ

น้องๆหรือท่านผู้ชมบางคนเริ่มงง
ผมก็เริ่มสงสัยเหมือนกันว่า
ประดูประดงประเด้งอะไรนั่นคืออะไรท่านนายก

อบตก็ไหว
ที่นี่ครับตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
มีด้วยกันหกหมู่บ้านเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดหลังคาเรือน
และมีประชากรรวมทั้งหมด สองพันแปดสิบห้า คน
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวไทยพวนแทบทั้งหมดละครับ
อาชีพหลักของคนที่นี่เนี่ยก็ได้แก่การทำนาปลูกข้าว
แต่ข้าวที่นี่ครับไม่ได้ปลูกไว้ขายโรงสีสำหรับบริโภคเท่านั้นนะ
เพราะข้าวที่นี่เนี่ยคุณภาพดี
จึงมีชาวนาทั่วประเทศสั่งซื้อไปปลูกต่อแม่
แสดงว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวที่นี่น่ะสุดยอดจริงขอบอก
มัวแต่ขับรถชมนกชมนา
แล้วท่านนายกของเราไปไหนแล้วล่ะครับเนี่ย
แต่เห็นแว๊บว่าฉลับเข้ามาที่นี่
ไปดูกันดีกว่าครับว่าท่านนายกของเราเนี่ยไปไหนกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลกะหวายของเฮาเด้อ
ที่แท้ก็มารอเราที่นี่เองล่ะครับ
ที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดฝั่งครอง
แหล่งรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับมรดกทางภูมิปัญญา
และเรื่องราวของชาวไทยภวร
ตั้งแต่ครั้งอพยพจากลาวตอนเหนือ
มายังผืนแผ่นดินไทยเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อน
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยเครื่องครัวอุปกรณ์ช่าง
ตลอดจนความเป็นอยู่ของชาวไทยภวร
ที่แทบจะหาดูไม่ได้แล้วล่ะครับในปัจจุบันเนี่ย
และถ้าหากพูดถึงการสืบสาร
ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องสิ่งของในพิพิธภัณฑ์เท่านั้นนะครับ
มี หนังสือ ของ ตรงเนี้ย แต่ยังมีการสืบสารอัคระภาษาของชาวพวน
ถ่ายทอดให้กับเด็กในตำบลนี้ด้วย
อย่างเช่นพันเอกโสพลเครือเพชร
ปราชญ์ชาวบ้านชาวไทยพวนคนนี้นั่นเองล่ะครับ

มาครับมามาว่ากันต่อเรื่องการสืบสาร
แต่ขอหันมาที่เรื่องอาหารการกินของชาวไทยภวรสักหน่อยนะ
ตอนนี้หิวข้าวแล้วอยากจะไปกินปลาดู
ที่มันแซ่บที่สุดของตำบลเกาะหวาย

ถ้าสงสัยหน้าตาของปลาดูเนี่ย
มามะไปดูปลาดูกันดีกว่าว่าจะน่าดูน่ากินขนาดไหน

ขั้นตอนการทำปลาดูที่ดูก็ไม่ยากอะไร
ดูมาดูไปก็คล้ายกับปลาร้าเหมือนกันนะ

ต้องเลือกปลาดุกมาล้างทำความสะอาด
แล้วคลุกจนเม็ดเกลือละลายจนหมด
จึงนำไปใส่โอ่งปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งคืน
จากนั้นนำปลาออกมาคลุกกับข้าวคั่วกระเทียมพริกไทย
แล้วหมักต่ออีก สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็สำเร็จเสร็จสิ้น
นำไปทอดกินได้แล้วล่ะจ้า
ปลา ดุก เกาะ หวายแซ่ บหลาย เด้อ ปลา ดุก หวายแซ่ บหลายเด้
เราไปสนุกกับคุณลิงกันต่อไปเลยนะจ๊ะ
มีอะไรที่นี่มีอะไรที่นั่นนี่มันอะไรกันครับนี่
ไอ้นี่มันก็คือไอ้นั่นที่เรียกไอ้นั่นมันไม่ใช่ไอ้นี่
อ้าวมันแล้วมันคืออะไรอะมัน
มันคือ ปลาดูค่ะ แม่
ปลาดูเราเอาไปใช้ดูปลา

เราดูปลาไม่ใช่ปลาดู
มันมีหลายอย่าง ลองชิมดู
อันอันไหนนี่นี่คือแบบเดิม นี่แบบเดิม

ปลาปลาปลาดูที่เรา เห็นในใน วี ที อาร์ เนี่ยก็คือว่าเหมือนเขาทำคล้ายๆปลาร้า Five.

แต่แต่มันยังหมักไม่ถึงปลาร้าใช่ไหมแม่?

เค็มแต่ของเราอันนี้มันจะไม่เค็มมันจะมีรสเปรี้ยว

แต่มันคือปลาร้ารสเปรี้ยว
ชิมเมนูปลาดูที่วางอยู่ตรงหน้านี้แม่รสชาติเจ้าปลาดูเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ

กว่าปลาต้มปลาตะเพียนอีกอะ จริง ใช่ใช่ใช่อันนั้นเขาใส่ข้าวข้าวสุก
ของเราไม่ได้ใช่ใส่ข้าวสุกของเราจะเป็นเป็นข้าวคั่ว อ๋ อ แล้วตัดไอ้ นี่
พอดีเลยครับลิง เป็นสมุนไพรค่ะมี ใบมะกรูด กระชาย กระชาย อันนี้เป็น
เรียกอะไรแม่ ปลาดูอะไรฮะ อันนี้เป็นเครื่องดีเซลหรือ อันนี้เป็นทรงทรงเครื่อง
เบนซินฮะแม่ เป็นเครื่องเบนซิน เครื่องเบนซิน อ๋อเบนซิน อันนี้คล้ายๆน้ำพริก
น้ำพริกนรกน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยอะหลักการ ง่ายๆ อ่า อันนี้อะไร แห้ง แห้งแห้ง แห้ง
เมนูอะไรแม่ สามรสมีมีรถกระบะ อันนี้คือสามรสค่ะ ปิกอัพ
ปิกอัพของเรา อีซูซุนี่ลองชิม สิบล้อ
อืมอันนี้ต้องยอมจริงครับมันมีความรู้สึกเหมือน
ไข่ลูกเขยที่อยู่ในตัวของปลาดู หลักการนะครับคุณผู้ชมคือประมาณว่า
ใช้น้ำมะขามเปียก ใส่เพิ่มรสเปรี้ยว แล้วก็ เหมือนหวานหวานเหมือนน้ำจิ้มสะเดาหวาน
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีเหมือนไข่ลูกเขยที่พี่ พี่ตอกว่าแต่ใช้เป็นปลาดูมาทำแทน อืม
สุดยอด คุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่านี่คือเมนูปลาดูที่เดียวในประเทศไทย ใกล้กรุงเทพนะเนี่ย
ถ้าอยากจะมากินปลาดูมีที่นี่ที่ นครนายก ไปกันต่อไปกันต่อ เกาะหวาย

นี่เป็นอาหารว่างค่ะ ของที่นี่ ที่วัดฝั่งคลองเราประยุกต์ขึ้นมา ฮะ มันจะเข้ากันได้
ลองชิมดู คือไงหมายถึงว่าเวลาเขาเสิร์ฟนะคุณผู้ชมคือเสิร์ฟเป็นอย่างนี้เหรอแม่
ใช่แล้วค่ะ ใช่ สมมติว่าเรามาสัมมนา แล้วพักเบรกเออเบรกของที่นี่คืออะไรครับ
กาแฟไข่เค็มแล้วก็กล้วยหอม
ไม่ใช่แล้วล่ะครับวิธีการกินของว่างกับกาแฟที่นี่เนี่ยเขาต้องกินกับไข่เค็ม
ตามด้วยกล้วยหอมแบบปอกเปลือกนะแล้วก็ดื่มกาแฟร้อน
ว่าแต่รสชาติมันจะเป็นยังไงกันล่ะครับพี่ลิงบอกหน่อยสิ
คือมันมีความเค็ม มี มีความหอมของกล้วยและหวานหวานนิดๆ
มันเข้ากันมากเลย มันเหมือนกับส่วนผสมของไอศครีมเลย อืม
ก็คือมีนมมีไข่มีผลไม้ แต่เพียงมันไม่เย็น
แต่เป็นไอศครีมประเภทแบบมีความเค็มหน่อยๆ

ของเราเพราะว่าเรามีเนี่ยค่ะมีใบเตย อ๋อ

เตยก็คือเวลาเรานั่นใช่ไหมคะก็เอาไปคลุกเขาแล้วก็มาผสมแล้วก็เอามาหมัก
คนอาจจะเป็นน้ำใบ น้ำใบเตยคนอื่นไม่ได้ใช้แต่เราใช้เข้าไปด้วย น้ำใบเตย

เรามีใบเตยน้ำใบเตยอยู่ในกระบวนการผลิตของเรา

เราก็เอาน้ำใบเตยมาต้มให้ชาวบ้านทาน

หลวงพ่อท่านก็เลยคิดว่าเอ๊ะ กลากมันจะไปทำอะไร

น้องชิมดู ว่าจะ เป็นยังไงใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่

แล้วมันอยู่ได้อะมันแปลกมากเลย โอ้โห

นี่ก็คือ ที่เดียวนะครับมีวิถีเด่นของกินของเด็ดของอะไรอย่างนี้ สุดยอด

มีโชว์สวยงามไหม

ช่วงนี้นะครับอบตขอโชค
สี่จี๊ดซ่าท้าควงฮูลาฮูป
นี่แหละครับคือความสามารถของเด็กโรงเรียนบ้านดงแขวนในตำบลเกาะหวาย
เรียกได้ว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์

และดีต่อสุขภาพจริงๆคนเดียวเนี่ยห่วงหนึ่งห่วงผมก็ว่ายากแล้วล่ะครับ
นี่เล่นไปเก้าห่วงเฮ้ย มันยากแบบสุดๆ จริงไหมครับ คุณผู้ ชม สุดยอด สุดยอดพอก่อนลูกพอก่อนพอก่อน

ขวบหนูก็เจ็ดเป้า

ขวบแต่หนูไม่ได้โกรธอะไรพวกเราใช่ไหม

โรงเรียนบ้านนกฮูกนะครับผม

โรงเรียนบ้านดงแขวนนะครับปรบมือให้หน่อยนะครับ

เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาอบต.
ขอปรุง อบตมหาสนุก